สวัสดีครับ
ใหม่ร้านเรานะครับร้านเราจะเน้นออริจินอนอย่างเดียว

แป้งคือแป้งธรรมชาติเพราะเราจะเน้นเอาธรรมชาติอย่างเดียวเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมบังดินโรตีสายไหมนะครับ
เชิญเข้ามาดูข้างในก่อนเลยครับวิธีการทำแป้งมีแบบไหนมีอะไรมั่งเชิญเลยครับ
นี่ครับวิธีการทำแป้งวิธีการผสมมันจะยากหน่อย
ก็ใช้น้ำผสมกับเกลือพอประมาณแล้วก็เอาแป้งผสมลงกันแล้วขยำให้มันเข้าที่
แล้วก็จะหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะมาทำได้นะครับ
นี่ครับสีใบเตยอยู่ด้านหน้าเลยครับใบเตยของเราก็ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
ต้มทีเป็นประมาณครึ่งวันนะครับ กว่าจะได้น้ำใบเตยออกมาแล้วจะผสมสีนิดนึง
แล้วก็มีน้ำมีเกลือหอมมากเลยครับ อันนี้คือการทำแป้งเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวไปดูการวิธีการทำเส้นสายไหม
นี่แหละครับวิธีการทำสายไหมนะครับหนึ่งเอาน้ำใส่กับน้ำตาลเคี่ยวให้เดือดอย่างนี้นะครับ
อันนี้คือวิธีการทำอันนี้คือการเริ่มต้นจากสายไหม
พอเคี่ยวนี่เสร็จปุ๊บก็เอามาทำให้เย็น
สายไหมนี่มันจะช้าไม่ได้เลยถ้าช้าเสียทันที

ได้ขนาดปุ๊บเนี่ยเราจะมาทำให้มันจับผนึกให้เป็นก้อน
แล้วทุกอย่างใช้ความร้อนโอ้โหร้อนมากเลยโดนตรง
ไหนหลุดตรงนั้นนะเนื้อหลุดเลยนะตรงเนี้ย
สายไหมมันก็จะมีอยู่อีกแบบหนึ่งคือเชื้อเชื้อนี่ครับมัน
จะมีแป้งกับน้ำน้ำมันตัวนี้เคี่ยวนานเคี่ยว
ประมาณสองชั่วโมงเนี่ยถ้าไม่มีเชื้อจะไม่เป็นเส้นเนี่ยวิธี
การทำสายไหมก็เนี่ยค่อยดึงไป
ทีละเส้นทีละเส้น นี่นะครับใช้แรงเยอะนะครับตัวเนี้ยใช้แรงมาก
ถ้าคนไม่แข็งแรงดึงไม่ได้เลยใช่ไหมจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็น
สี่จากสี่เป็นแปดทวีคูณเท่าตัวไปเรื่อย นี่เอาลองดิ
นั่นแหละดึงไป ดูด้วยจะออกไหม ดึง
ดึง อะดึงเลย มันเหนียว
ไสมัยนี่มันจะช้าไม่ได้เลยเพราะช้าเสียทั้งที
โรตีสายใหม่นะครับเปิดมาประมาณสามสิบกว่าปี
นะครับ ร้านผมอยู่ก่อนขึ้นสะพานวัดกษัตริย์ตา
ฝั่งในเมืองอยู่ฝั่งขวา ร้านผมจะเปิด
ประมาณสองโมงเช้าเลิกก็ประมาณสักห้าโมงถึง
หกโมงนะครับ เชิญแวะมาชิมได้ตลอด อร่อย อร่อยที่